เกิดเหตุไฟไหม้บ้านของชาวบ้านคุณผู้ชม
คือไหม้อยู่นานมากสุดท้ายแล้ว

แต่ภายใต้ความเหลือซากเนี่ยมันมีความเหลือเชื่ออยู่ด้วย

ความเหลือเชื่อเนี่ยเหลือเชื่อยังไงดูสิคะลมแรงไหม
เดี๋ยวพี่ถามหน่อยจะมีอะไรเหลือเชื่อไฟขนาดนี้
พี่คิดว่าไฟแรงขนาดนี้มีอะไรจะเหลือไหม
ไม่มีดูจากหน้าจอนี่คือเดาได้เลยว่าไม่มี
เพราะปกติแล้วเวลารายงานข่าวไฟไหม้บ้านแบบนี้
ไม่เหลืออะไรเหลืออย่างเดียวคือที่ดินและเหลือซาก
ดำเป็นต่อตะโกแต่คุณผู้ชมลองดูข่าวนี้นะคะ
นี่ที่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงที่จังหวัดตราดนะคะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงควบคุมเพลิงไว้ได้เพลิงสงบลง
แต่เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณป้าเสมอเสนนอกนะคะ
คุณป้าบอกว่าตอนที่ไฟไหม้เนี่ยคือไม่ได้อยู่บ้าน

แต่ตอนนั้นชาวบ้านโทรมาบอกว่าไฟไหม้ให้กลับมาบ้าน
ป้าแกก็กลับมาแต่ตอนกลับมาเนี่ย

ไหม้หมดแล้วแกก็เลยเข้าไปในห้องนอน
คุณผู้ชมไฮไลท์โฟกัสตรงนี้
เข้าไปในห้องนอนปรากฏว่า
ไปพบองค์จตุคามรามเทพที่เก็บไว้ในห้องนอน
ไม่มีรอยไหม้แม้แต่น้อยอยู่ในมือป้าค่ะ
ไม่มีรอยไหม้แม้แต่น้อยเห็นไหมคะ
แกบอกว่าโอ้เห็นแล้วก็อัศจรรย์ใจจริง

จากนี้ก็จะเก็บองค์จตุคามรามเทพ
องค์นี้ไว้บูชากับตัวต่อไปนะคะ
โอ้เห็นไหมคะบางอันนี้ก็ไหม้ไปหมดแล้วอะ

แต่องค์นี้องค์เดียวที่ไม่เป็นอะไรเลย ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ เออแปลกดีนะ น่าเหลือเชื่อไหมคะ